รู้แล้วกลัวเพื่อนแย่ง
ดูท่าจะอร่อยมากนะพี่ฝน

แล้วเวลาจะกินอะไรอะต้องยอมรับเวลาอยู่ในคาบเรียนในห้องเรียนอะไรแบบนี้
เวลาจะแอบกินอะไรก็ต้องทำแบบนี้แหละไม่ได้นะต้องแอบ
งั้นครูเห็นครูเขาจะว่าให้ ในห้องเรียนสมัยนั้นตอนผมเรียนเรียนอยู่ก็ต้องแอบกินงี้ทุกที ใช่
แต่ว่าเด็กอนุบาลขนาดนี้คงไม่ต้องแอบก็ได้มั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม
หิวก็ต้องปล่อยให้เขากินจะได้โตไว

มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และ
นะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ